ดักฟันหัวดักฟันหัวอดีตทหารผ่านศึก

ขาซ้ายก็พิการอยู่แล้วโดนฟันรุนแรงขนาดไหน
สามแผลจากกันถ้าท่านดูภาพท่านช็อกตรงนี้เลย
คอเนี่ยแทบจะหลุดออกมาเลยเหลือเลือติ่งนิดเดียวเอง

เกิดขึ้นกับนายหมุนทองนุ้ย
ลุงหมุนอายุหกสิบปีแกเป็นอดีตทหารผ่านศึก
ขาซ้ายก็พิการอยู่แล้วใช้ขาเทียมสวมอยู่ฮะ
โดนมีดพระฟันสามแห่ง
โดยเฉพาะบริเวณใบหน้าก็คือแสกหน้ากลางหน้าเลยนะ
และแผนที่สองคือเฉียดปากไป
ฟันปากไปแล้วแผลที่สามเนี่ยอุกชะกันเหลือเกินฮะ
เข้าใจว่าเขาจะล้มตั้งแต่แผลที่หนึ่งแล้วล่ะ
เล็งฟันบริเวณลำคอหลอดลมขาดสะบั้นเลย
เลือดพุ่งเลยฮะเหตุการณ์ครั้งนี้
น้องนุ้ยเนี่ยอายุสิบห้าเป็นลูกชายของลุงหมุน
บอกพ่อไปให้อาหารวัวตามปกติฮะ

ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

น่าจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านนี่แหละไม่ต้องเป็นคนอื่นละ
เพื่อนบ้านเนี่ยอายุประมาณห้าสิบห้าปีหกเดือนก่อนเพื่อ
เพื่อนบ้านนี่แหละเคยขู่ฆ่าพ่อมาแล้ว

คือบ้านฝั่งเนี่ยลุงหมุนเนี่ยแกเป็นคนมีเมตตาสูง

เลี้ยงแมวแมวสองหมา

เลี้ยงแมวเจ็ดหมาสองแต่ปรากฏว่าบ้านแบบต่างจังหวัดอะ
หมาบ้านเราก็วิ่งไปหาบ้านเขา

ขู่จะฆ่ามาแล้วแต่สุดท้ายก็ก่อเหตุจริงนะครับ

อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นพี่สาวของลุงหมุนบอกเนี่ยน้องชาย

พอกลับมาก็ใช้ชีวิตตามปกติบ้านปลายชีวิต
ทำมาหากินปกติแล้วเป็นคนน่ารักเป็นคนรักสัตว์ฮะ
ทั้งหมาเลี้ยงทั้งแมวก็ไม่คาดคิดว่าชีวิตจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
สันนิษฐานใครไม่ต้องบอกใครแล้วมองไปทางซ้ายก็เจอเลย
เหตุการณ์แบบนี้ตำรวจบอกน่าจะเป็นการวางแผนมาเป็นอย่างดี
ไม่ใช่อยู่ดีวิ่งมามีเรื่องกันนะเขาดักซุ่มอยู่ข้างทาง
พอลุงหมุนเนี่ยมาใกล้ในระยะที่ได้ผลหวังผลเขาก็เอามีดฟันเลยฮะ
ฟันเนี่ยสามแผลชะกันดังนั้นเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบรายละเอียดอีกที
แต่ว่าเบื้องต้นคนที่ถูกสันนิษฐานข้างบ้านไม่อยู่แล้ว
หนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผลตาม
ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีที่จังหวัดตรังฮะ ค่ะ